มาติดตามข่าวกันต่อนะคะอยู่กับเราไปจนถึงสี่ทุ่มสิบห้านาทีโดยประมาณนะคะ
มาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นเมื่อสามพฤษภาคมค่ะที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
มีการพบนายภัยศาลอายุหกสิบกว่าและเสียชีวิตอยู่ในห้องครัวแล้วลักษณะของศพเนี่ย
ถูกเหมือนถูกมีดฟันหัวฟันคอฟันหน้าจนเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็มีการคาดว่าน่าจะเป็นลูกชายแท้นี่แหละ
ก่อเหตุแล้วก็ลูกชายเป็นอดีตนักมวยเป็นแชมป์มวยไทยด้วย
ก็ตามหาตัวแล้วค่ะเพราะว่าหนีไปกบดานอยู่ที่อื่นสุดท้ายจับได้แล้วนะคะ
ตำรวจสพนเรือจับได้แล้วค่ะลูกชายก็คือนายอาทิตย์เท้าแสง
อายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นอดีตแชมป์มวยไทยค่ะ
เป็นผู้ต้องหาที่ใช้มีดฆ่าพ่อตัวเองในบ้านนะคะ
ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
ที่กรุงเทพในซอยลาดพร้าว๑๒๖คือจับได้เมื่อคืน
แล้วก็ส่งตัวไปให้กับพนักงานสอบสวนสพนเรือเพื่อสอบปากคำ
คราบเลือดเต็มเลยคุณผู้ชมอยู่ที่หัวชาร์จโทรศัพท์รถอยู่ที่โทรศัพท์มือถือ
พนักงานสอบสวนก็เลยประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสี่ขอนแก่นไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
พันธุ์ตำรวจเอกจรัสพัฒน์สุตยสรนาคม รองผู้บังคับการ
บอกว่าตัวเองเนี่ยทำร้ายร่างกายพ่อจริง
คือไปต่อยพ่อในห้องครัวเพราะไม่พอใจที่พ่อด่า
นายอาทิตย์เนี่ยเคยเข้ารับการรักษาอาการทางจิตประสาท

แล้วก็คาดว่านายอาทิตย์คงไม่ได้กินยาต่อเนื่องอะค่ะ
อาการทางจิตทางประสาทก็เลยกำเริบ
แต่ก็ต้องให้คุณหมอวินิจฉัยเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ

ปฏิเสธที่จะไปขอขมาต่อหน้ารูปพ่อแท้ๆของตัวเองที่เสียชีวิตด้วยค่ะ

แต่พนักงานสอบสวนบอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐานนะคะ
ว่าเอาผิดนายอาทิตย์ในข้อหา
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและฆ่าบุพการีได้อย่างแน่นอน
เพราะหลักฐานมันเยอะมากจริงค่ะ
ในการตรวจสอบในถุงยาก็มียาที่ แจกจ่ายเมื่อปีห้าเก้านะครับแต่ว่ายังยังไม่หมดนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่า ผู้ต้องหารายนี้น่าจะมีอาการทางทางจิตนะครับ
แต่ว่าในขณะที่เราสอบสวนปากคำเนี่ยนะครับ แล้วก็การที่เขาขับรถยนต์ ของตัวเองสี่ประตู

ก็มันหมายความว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยเขาอาจจะมีสติ อยู่ตลอดเวลา
ยกเว้นว่ายามที่เขาเกิดความโกรธความไม่พอใจหรืออะไรเนี่ย

ซึ่งอันนี้เดี๋ยวทางพนักงานสอบสวนจะต้องไปสอบสวน หมอที่อยู่จิตเวช
ว่าอาการอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
อย่างที่บอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อสามพฤษภาคมนะคะ
ที่ตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
คือคนไปพบศพนายภัยศาลเท้าแสงอายุหกสิบหกปี

สภาพศพคือถูกมีดฟันที่หน้าที่หัวที่คอ

เสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ไปคุยกับญาติญาติก็เลยรู้ว่า
ผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นลูกชายแท้ล่ะ

แต่ว่ามีนิสัยชอบเที่ยวชอบดื่มเหล้าชอบเล่นการพนัน
แล้วเมาทีไรทำร้ายพ่อแท้ของตัวเองตลอดเลยนะคะ
นี่ญาติญาติกับเพื่อนบ้านให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
แล้วพอหลังก่อเหตุเนี่ยก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
สุดท้ายก็ถูกจับรถกระบะคันนี้แหละค่ะ

กระบะเจอคราบเลือดเต็มไปหมดเลย
ตำรวจก็นำตัวนายอาทิตย์ไป

ฝากขังที่ศาลในวันจันทร์ที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ค่ะ